ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือปัญหาของประเทศเรา
ที่เกิดจากการบริหารของคุณประยุทธ์ ท่านดูสิครับ
ว่าที่ผ่านมา ท่านตั้งตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ
วันนี้ก็มาตั้งตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์
ทางด้านเศรษฐกิจนั้นท่านก็ล้มเหลวมาแล้ว
ท่านยอม ท่านไม่ยอมที่จะให้คนที่มีความสามารถมาดูแล
ท่านก็ตั้งตัวเองมาเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วตอนนี้ท่านก็ยังตั้งตัวเอง
มาเป็นหัวหน้าทีมแพทย์ ซึ่งจะมาปรับโควิด
สุดท้ายมันก็ล้มเหลวทั้งหมด คนก็บอกว่าโควิดก็เหมือนเชื้อโรคชีวภาพ
มันจะกระจายอยู่ทั่วไปเริ่มต้นระบาดอยู่ข้างนอก
แล้วลุกลามเข้ามาในบ้าน พอเห็นเช่นนั้นท่านก็หนีเข้าไปนอนในค่ายทหาร
ปล่อยให้ประชาชนตาย แล้วก็ทำตัวเองก็หนีไปนอนในค่ายทหาร
ไม่กล้าแม้กระทั่งให้ประชาชนใช้ลงนอนทหารในค่าย
มาเป็นโรงพยาบาลสนามหรือที่พักฟื้น
สังเกตอาการ เพราะตัวท่านกลัวติดเชื้อ
นี่แหละที่เขาเรียกว่านายกขี้ขลาดนายกเห็นแก่ตัว
ชาวบ้านด่าเท่าไรท่านก็ยังเฉยเหมือนกับคนป่วยโรคจิต
ตัวของท่านเองนั้นแทนที่จะออกสนามรบ
มาพบปะมาช่วยเหลือมาบังคับบัญชา
แต่นิ่งเงียบแล้วก็หนีเข้ามาอยู่ในค่ายทหาร
ปล่อยให้ประชาชนต้อง ลบทับจากศึก
ในวันนี้ท่านคิดอย่างไรอยู่ ท่านประธานที่เคารพครับ
และวันนี้สิ่งที่ท่านประยุทธ์ จะคิดต่อไปก็คือ
ปัญหาเรื่องปากท้องหลังจากโควิดแล้ว
ท่านก็จะอ้างว่าเพราะเกิดปัญหาโควิด
จึงทำให้ตัวท่านเองแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้
ท่านก็จะเอาโควิดเป็นข้ออ้างวันนี้คนที่ได้ประโยชน์จากโควิด
ทั้งด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองด้านความมั่นคงของตัวเองนะครับ
ไม่ใช่ความมั่นคงของประเทศมีคนเดียวครับ
คือชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา โดยเอาความตายของพี่น้องประชาชน
เป็นเดิมพันธุ์อย่างนี้ไม่เรียกว่าผู้นำคลี่ขาด
ไม่สมประกอบจึงทำให้เกิดการจัดลำดับความสำคัญ
มนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือหัวหน้ารัฐบาล
ก็คือเป็นด่านหน้าเผชิญค่าศึก
ไม่ใช่หนีไปนอนในค่ายทหาร
อะไรที่เหมาะสมที่ต้องทำได้ต้องรีบดำเนินการ
ท่านรู้ไหมครับว่าทหารของฝรั่งเศสเนี่ย
เขาโยก การ จาก การลบจากนอกประเทศนะครับ
กลับมาช่วยประชาชนที่บ้าน
ช่วยกันลำเลียงผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย
มาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหมอผู้ช่วยพยาบาล
ตรงกันข้ามกับคนที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
วันนี้พอมีภัยท่านก็หนีเข้าค่าย
ปล่อยให้ประชาชนอยู่ตามยฐากรรม
หรือท่านเห็นประชาชนเป็นพวกคนไร้ค่า
เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
คนไทยเสียภาษีเหมือนอยู่สวิต
แต่คุณภาพชีวิตเหมือนโรฮิงญา
สรุป สิ่งที่ผมพูดมาต้องขอยืนยันว่า
ปัญหาทุกอย่างรากเหง้ามาจากพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น